เราเล่าไปเมื่อประมาณช่วงต้นสัปดาห์
ที่ว่ามีพระทุดงรูปหนึ่งนั่งทุดงอยู่ในป่า
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีคนร้าย ฆ่าชิงทรัพย์ ก็มรณภาพอยู่ในป่าเลยล่าสุดค่ะตำรวจวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจับสองคนร้ายที่ก่อเหตุ ครับ อ่า
แล้วนะคะนายพุทธการศรีหินแล้วก็นาย
หลังจากสืบทราบว่าสองคนนี้นี่แหละที่เป็นร่วมคนร่วมกันฆ่าพระเกตธรรมกาโมวัยเจ็ดสิบสองปี
พระทุดงวัดคีรีเขตจังหวัดบุรีรำขณะที่ปักกลดในป่าข้างชุมชนเกตแก้วค่ะ
นายพุทธการก็รับสารภาพนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยเดินทางมาเที่ยวงานบุญวัดซึ่งก็อยู่ห่างจากชุมชนเกรดแก้วไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้จังหวะผ่านจุดเกิดเหตุพบกับพระเกตกำลังพูดคุยกับชาวบ้าน
นายพานุวัฒน์ก็เลยชักชวนเข้าไปดูเพื่อจะพูดคุยกับพระเกต
ก่อนที่จะขับรถออกไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ
ทีนี้เวลาประมาณเกือบสักเที่ยงคืนนายพานุวัฒน์ก็ชักชวนเพื่อนออกไปหาพระเกตที่จำวัดแล้ว
โดยเข้าไปปลุกพระเกตขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้ไม้ตี
ก่อนจะชิงเงินในย่ามของพระไป หกพัน บาท ซึ่งตัวเองเนี่ยได้ส่วนแบ่งมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ถามว่าเงินที่ได้เอาไปทำอะไรเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพสิบเมตร
รุ่งเช้าก็มีชาวบ้านนี่แหละค่ะที่มาพบศพของพระเกต
แล้วก็ตำรวจเองหลังจากที่สืบทราบจับตัวได้แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาสองคนนี้ไปสอบปากคำ
ทั้งสองคนก็ยอมจำนวนต่อหลักฐานแล้วก็รับสารภาพแต่โดยดี
แต่ว่านายพานุวัฒน์ค่ะปฏิเสธนะคะ นายพานุวัฒน์ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ว่าตำรวจก็มีพยานหลักฐานชัดเจน ซึ่งเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งช่วงสายวันนี้พลตำรวจตรีธนิตศักดิ์สิริพัฒนภาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
จะมีการแถลงข่าวผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองอย่างเป็นทางการด้วย